เมื่อวานตอนที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ก็มีการให้ข้อมูลออกมาจากทางลูกสาวของคุณตา
บอกว่าคุณตาต้องมาขี่ซาเล้งก็เพราะว่า
เมื่อช่วงวิกฤตเศรษฐกิจตั้งแต่ยุคต้มยำกุ้ง
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คุณตาก็ต้องขายกิจการไป
มีคนมาเทคโอเวอร์เมื่อก่อนเป็นเจ้าของศักดิ์สิทธิ์อัลลอยนะฮะ
เป็นผู้ที่บุกเบิกประตูอัลลอยประตูสแตนเลสนะครับ
แล้วก็ต้องมาขี่ซาเล้งเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวนี่แหละ
แต่ว่าลูกสาวก็ให้ข้อมูลใหม่บอกว่าฟังผิดฟังมาจากคุณแม่
ตั้งแต่เด็กตกลงคงจะเป็นลักษณะของเคยเป็นพนักงานแล้วมั้ง

แล้วก็ขอโทษด้วยบอกว่าที่ทำให้สังคมเข้าใจผิดนะคะในเรื่องนี้
เจ้าของศักดิ์สิทธิ์อัลลอยเขาก็ออกมายืนยันนะครับ
ถ้าไปซื้อกิจการของคนอื่นเนี่ยก็พอมีนะครับ

นายธนพัฒน์วัชระ ธิติเปรมชัยประธานบริหารบริษัทศักดิ์สิทธิ์อัลลอยสแตนเลสอินเตอร์จำกัด
ก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
มาเยี่ยมคุณตาจรูนมณีพันธ์วัยแปดสิบสองปี
ที่อาคารฉุกเฉินและอุบัติเหตุของโรงพยาบาล
หลังจากมีกระแสข่าวว่าคุณตาจรูนเคยเป็นเจ้าของผู้ก่อตั้งศักดิ์สิทธิ์อัลลอย
แล้วก็มีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจฟองสบู่แตก
จนต้องขายกิจการถูกเทคโอเวอร์ไป
แล้วก็ต้องมาขี่ซาเล้งเก็บของเก่า
เลี้ยงชีพแล้วก็ครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพ
นายธนพัฒน์เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีว่า
หลังจากได้เห็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
แชร์กันในสังคมออนไลน์ก็รู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจมาก
ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ส่วนข่าวที่ว่าคุณตาเป็นคนก่อตั้งศักดิ์สิทธิ์อัลลอย

ทำให้ต้องมาขี่ซาเล้งเก็บของเก่า
ก็ยืนยันว่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ก็เลยเดินทางมาพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจคุณตาจรูนกับครอบครัวครับ
ที่สื่อไปนะครับแล้วก็ลูกค้าหรือพวกเพื่อนฝูงเขาก็ส่งไลน์นะที่พวกเราส่งข่าวกันนะครับเขาก็บอกเอ๊ะมันยังไงกันแน่ประวัติตำนานเราก็บอกเอ๊ะก็ยังไม่รู้ดูข่าวนะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะแต่ว่าเท่าที่ดูก็ไปดูคลิปที่เขาถูกทำร้ายมากกว่านะ
คือดูภาพแล้วเกิดความสงสารมากกว่านะครับ
แกอาจจะมาอยู่ร่วมทำงานมากกว่านะฮะ
แล้วก็ฟังจากที่บอกลูกสาวบอกฟังมาเมื่อตอนแค่สองขวบ
อาจจะจำแล้วเข้าใจไป คาดเคลื่อนหรือเปล่า
แต่ถ้าแกเป็นผู้ก่อตั้งคงไม่ใช่นะครับ
แต่ว่าถ้าจะมาทำงานเนี่ยมีสิทธิ์เป็นไปได้
เพราะตอนนี้มาดูหน้าแกก็อายุมากนะครับ
เพราะว่าตำนานของเรานั้นตั้งแต่ปีหนึ่งสี่นะฮะ
นี่ปีหกหนึ่งก็สี่สิบเจ็ดปีผ่านมา
ก็ไม่รู้ว่าแกไปอยู่ช่วงใดสาขาใดหรือเปล่า
เพราะเรามีหลายสาขานะครับ
งั้นวันนี้ก็ คง คงไม่ได้มา มากล่าวโทษหรือว่าแกมาอะไรเนาะ
เพียงแต่จะมาให้กำลังใจให้แกสบายใจว่า
เราก็ไม่ได้คิดจะไปเอาเรื่องเอาราวนะ
แต่ว่าในทางกลับกันก็เดี๋ยวอยากจะช่วยเหลือสักส่วนหนึ่งอะไรนะฮะ
เท่าที่เป็นไปได้ให้แกมีความรู้สึกที่ดีอะเนาะ